ถนนสายหนึ่งที่จังหวัดกาลสิน

พื้นผิวขลุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว

เพราะเป็นถนนสายที่ได้เสด็จพระราชดำเนิน
ทรงหาแหล่งน้ำให้แก่ชาวบ้านกุฎตอแก่น
ซึ่งทรงทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของประสบกรณิกร
ที่ยังขาดแคลนแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค

ยกรั้ว พังรั้วหลุดหนามไป
ยังรับสั่งว่ากลับมาซ่อมให้เขาซะ
เพราะมีมีรั้วขวางลวดหนามอยู่

ท่านบอกไม่ต้องไปสร้างเขื่อนที่ไหน

จากไอ้ตรงนั้นเองเนี่ยก็ขยายไปหลายจุด

ในอดีตอำเภอเขาวงจังหวัดกาลสิน

จึงแตกต่างจากการทำนาทั่วไป
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสัตว์ดุ้ง
จะใช้วิธีเจาะดินด้วยไม้ให้เป็นหลุมเล็ก

ฝังลงในหลุมแล้วกลบดิน
รอน้ำค้างช่วยให้ต้นข้าวฟื้นตัว
แต่ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นเหมือนเช่นในอดีต

ทำให้ข้าวเหนียวที่ปลูกในพื้นที่อำเภอเขาวง
มีชื่อเสียงและขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทย

ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างแท้จริง
เมื่อก่อนตรงนี้นะครับเคยเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งนะครับ
ต้องรอฤดูน้ำฝนในแต่ละปี
บางครั้งชาวบัวไทยนี่ต้องใช้น้ำค้าง
ในการทำนานะครับเพราะไม่มีฝนแห้งแรงมาก
หลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสร้างอ่างวังคำนะครับ
แล้วมาสร้างอุโมงพาน้ำลำเพื่อยังภูมิพัฒน์
ทำให้ชีวิตของชาวภูไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
จากเดิมนะครับที่เป็นพื้นที่แห้งแล้ง
ตอนนี้เป็นพื้นที่ที่ทำนาได้ทุกปีนะครับ

แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ถนนดิสโก้อาจจะพระราชทานชื่อถนนขึ้นมาจากพระราชอารมณ์ขัน
แต่แท้จริงแล้วเป็นเส้นทางที่นำความห่วงใย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสู่ประสบกรณิกร

ให้ได้มีแหล่งน้ำเพื่อการดำรงชีพที่สมบูรณ์เพียบพร้อม

ทรงมานะบากบั่นทุ่มเทพระวรกาย
แม้เป็นถนนที่แสนธุรกันดาล
ก็ไม่อาจจะยับยั้งพระราชหารุทัยที่หมายมั่น
ราศดรได้อยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน